ยังมีอีกที่หนึ่งนะคะที่จะพาคุณผู้ชมไปทำบุญไหว้พระเสริมดวงเสริมสิริมงคลที่วัดเถนพลายจังหวัดสุพรรณบุรีใกล้ๆกรุงเทพนี้เอง
ชาวบ้านหลายคนหลั่งไหลไปไหว้พระสีชมพูค่ะสวยสดงดงามขนาดไหนไปชมกัน
ไม่ไหวซะละมั้ง ก็ต้องมาเสี่ยงเซียมซีกันต่อแบบนี้แหละจ้า เรียกได้ว่าคงจะโชคหนักน่าดู นะคะจะได้โชคหนักหรือเปล่าไม่รู้ นั่นน่ะสิ
หนักแน่นอนนะคะ กว่าจะได้ไม้หนึ่งเนี่ยคุณผู้ชมโหคงต้องออกแรงทุ่มกันสุดตัวเลยทีเดียว แต่ผู้หญิงคนนี้เขาก็ไม่หวั่นนะคะ ก็ยังรวบรวมพละกำลังที่ตัวเองมี ในการที่จะ
เซียมซีให้ได้ นะคะ โอ้ดมยาแล้วจ้ะ เฮ้ย เอามาอีกทีเฮ้ย หนึ่ง สองสามรวบรวมลมปราณ ใช่แล้ว แต่ความ พยายาม ของเธอนี่ต้องบอกว่า น่านับถือจริงๆเธอมีความมุ่งมั่นไม่ย่อท้อแม้ ความยากลำบากและความหนักหนาขนาดไหน อ่า เฮ้ยผมแนะนำงี้ดีกว่า คุณตั้งเอาไว้ แล้วคุณหยิบมาเลยเออก็ไม่ ไหวแล้ว ยัง ไง ค่ะ อ่า หยิบ เลยเอาติ้วไหนหยิบ มัน ไม่ใช่มันก็ต้องเขย่าเซียมซีไ ง
ลองอีกทีลองอีกที โอ้ยหล่นแล้วหล่น เห็นไหมเห็นแวบๆมาเมื่อกี้สุดท้ายก็ได้มาหนึ่งไม้อะ โอ้ถ้ามันจะลำบากขนาดนั้น

เป็นการพิสูจน์ไงว่าเราต้องการที่จะได้โชคได้ลาบ
หรืออยากจะได้เสี่ยงซิมซีด้วยตัวเองจริง
แต่เดี๋ยวนี้หลายวัดเขาก็มีการจัดทำเซ็มซียักษ์แบบนี้นะ
แต่ทั้งหมดทั้งมวลเวลาเราไปวัดเราก็เข้าไปไหว้พระกันก่อนแหละ
แล้วใครจะอยากจะเสี่ยงเซียมซีอะไรก็ว่ากันไปตามนั้นนะจ๊ะ